เป็นเหตุการณ์ที่พ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยงวัยสิบห้าปี
น้องใส่เสื้อตัวเดียววิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือ
คือตอนนี้ก็มีการระดมกำลังปูพรมค้นหาพ่อเลี้ยง

เจ้าหน้าที่นะเขาเอาโดรนบินตามหา
เชื่อว่าน่าจะอยู่ในพื้นที่เพราะว่าเมื่อเช้าวานนี้ ตัวในขานตัวพ่อเลี้ยง
คนนี้น่าจะกลับมาที่บ้าน เอาพวกข้าวเหนียวเอาหมูอะไรหมู ทอดไปใ ช่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจชุดสืบสวน ครับมาเอาเสบียงไป
ก็นำโดรนบินสำรวจเส้นทางที่คาดว่าพ่อเลี้ยง
หรือว่าในขานสิงสาธิตอายุสี่สิบห้าปีเนี่ยนะคะ
น่าจะใช้หลบหนีออกนอกพื้นที่ไม่รู้ว่าใช้เส้นทางไหน
แต่ว่าพ่อเลี้ยงคนนี้ไปก่อเหตุข่มขืน
เลี้ยงวัยสิบห้าปีกลางป่าอ้อย

ที่ตำบลพังทุยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
แล้วเมื่อวานนะคะชาวบ้านเอ่ยตำรวจภูทรน้ำพองเอ่ย
ระดมกำลังกันออกค้นหาในขานบริเวณป่าอ้อยท้ายหมู่บ้าน
แต่ยังไม่เห็นวี่แววของนายขานเลยนะคะ
แม่ของน้องวัยสิบห้าปีก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ในวันเกิดเหตุตัวแม่ไม่อยู่บ้าน
แล้วจริงพ่อเนี่ยพ่อเลี้ยงเนี่ยนะ
ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงมาตั้งแต่แบบยังเล็กอะค่ะ
แล้วมารู้เรื่องจากลูกสาววัยสิบห้าปีว่าพ่อเลี้ยงเนี่ย
ลวงให้ลูกสาวขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งท้ายหมู่บ้าน
ก็อ้างว่าเดี๋ยวพ่อจะไปดักหนู
แต่ทีนี้พอลูกสาวขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง
เมื่อถึงจุดที่เกิดเหตุปั๊บเนี่ยในขานพ่อเลี้ยง
ฉุดลูกสาวไปข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
แล้วลูกสาววิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
โดยสวมเสื้อแค่ตัวเดียว
พอแม่รู้เรื่องแบบนี้ก็เลยพาลูกไปแจ้งความ
เอาไว้ที่สพน้ำพองนะคะแล้วก็บอกด้วยบอกว่า
อยากให้สามีคนนี้ในขานได้รับโทษสูงสุด
ไม่ต้องการจะเห็นหน้าในขานอีกต่อไปนะคะ
ด้านตำรวจภูทรน้ำพองก็เปิดเผยบอกว่า
จากการลงพื้นที่ค้นหาตัวในขานก็เจออาวุธปืนไทยประดิษฐ์
เจอมีดอิโต้เจอกับดักหนูแล้วก็ย่ามสีเหลือง
ที่อยู่ในป่าละเมาะแล้วก็มีเบาะแสด้วย
ว่าในขานแอบกลับมาที่บ้านช่วงเช้ามืดของเมื่อวาน
ตอนนั้นมันเช้ามืดอยู่ไงไม่มีคนอยู่บ้านค่ะ
แต่พอทุกคนกลับเข้าไปถึงบ้านปั๊บไปสังเกตเอ้า
หมูทอดกับข้าวในตู้ต่างข้าวเหนียวเนี่ย
มันหายไปเกือบหมดเลยแปลว่าในขานเข้ามาเอาเสบียงพวกนี้ไป
ตำรวจก็เลยเชื่อว่าในขานยังอยู่ในพื้นที่
แล้วล่าสุดตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับในขานแล้วนะคะ
ในข้อหาข่มขืนหรืออนาจารย์โดยใช้อุบาย
แล้วก็ส่งหมายจับไปยังสถานีตำรวจทุกแห่งแล้วด้วย
ความคืบหน้าค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ก็มีการประชุมมอบหมายการทำงานให้กับทีมชุดสืบสวนสพน้ำพอง
เพื่อที่จะลงพื้นที่ปูพรมล่าตัวในขานอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะตรวจสอบความเคลื่อนไหวเรื่องบัญชีธนาคารของภรรยา
ซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียหายว่ามีการกดเงินในจุดใดหรือไม่
และต้องไปดูซิว่าบัญชีของเมียมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหม

ใช่ค่ะแล้วก็มีการประสานผู้นำชุมชน
ให้ช่วยประชาสัมพันธ์แจ้งเบาะแสผู้ต้องหารายนี้

แล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย

คือตอนนี้โซเชียลมีเดียมันเร็วนะคะคุณสืบสกุล

อย่างกรณีของสมคิดเนี่ยจับตัวได้เร็วสามวันจับได้
เพราะว่าแชร์กันตามโลกโซเชียลมีเดีย
คนช่วยแจ้งเบาะแสกันเข้าไปนะครับ